เป็นเหตุไฟไหม้บ้านสามชั้นนะฮะที่หมู่บ้านกฤษฎานครสามสิบเอ็ด
และขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังเร่งดับเพลิง
แล้วก็รวมไปถึงเร่งเข้าไปช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ภายใน
ปรากฏว่าอาคารนั้นถล่มลงมา

มีคนที่ติดอยู่ในอาคารที่มันถล่มลงมานั้น
เป็นคนที่มีสัญญาณชีพอยู่หรือว่าเป็นผู้เสียชีวิตแล้ว

เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้ามืด
คือตอนแรกเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าไปช่วยเหลือนะคะ
ก็มีคนงานคือบ้านหลังนี้กำลังปรับปรุงอยู่
ก็ช่วยเหลือออกมาได้เหมือนกับทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดี
แต่ปรากฏว่าระหว่างที่เข้าไปดับเพลิงเนี่ย
มันถล่มลงมาเหมือนเป็นรูปตัววีอย่างนี้ค่ะ

แล้วทำให้เจ้าหน้าที่ทั้งดับเพลิงนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยค่ะคือติดอยู่
แล้วก็ตอนนี้มีทั้งผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บอยู่

คือตอนแรกที่เป็นเหตุชุลมุนอยู่เนี่ยนะครับ
มีเจ้าหน้าที่เข้าไปกี่คน

ตอนที่ถล่มลงมามีเจ้าหน้าที่ที่ติดอยู่ข้างในกี่คน

จนถึงตอนนี้ก็ต้องดูต่อนะฮะว่า
คนที่ติดอยู่ภายในมีกี่คนกันแน่
เสียชีวิตหรือยังหรือยังมีสัญญาณชีพอยู่
ต้องตรวจสอบเรื่องนี้ใกล้ชิดเลยนะฮะ
ถ้าย้อนไทม์ไลน์เหตุการณ์ครั้งนี้หน่อยนะคะ

ไฟไหม้บ้านพักอาศัยสามชั้นที่หมู่บ้านกฤษดานครสามสิบเอ็ดถนนบรมราชชนนี
ที่แขวงศาลาธรรมศพเขตทวีวัฒนากรุงเทพนะคะ
ซึ่งที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านที่ปลูกสร้างด้วยปูน
สูงสามชั้นอยู่ในเนื้อที่ประมาณห้าสิบตารางวา
มีรั้วรอบขอบชิดอยู่ระหว่างก่อสร้างปรับปรุง
ก็เลยมีคนงานกับผู้พักอาศัยที่ติดอยู่เนี่ยแปดคนค่ะ
พอได้รับแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพ
และอาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึงก็ไปถึงเริ่มปฏิบัติหน้าที่ทันที
ทางด้านของนักผจญเพลิงก็ไปช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ในอาคาร

สามารถนำคนที่ติดอยู่ในบ้านออกมาได้เจ็ดคน

ไปกว่าหนึ่งชั่วโมงเพ ลิง เริ่มสงบลงแล้ว Jan Alagin.
แต่ระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังระดมหัวฉีดฉีดน้ำอยู่

แล้วอาคารทั้งหลังก็ซุดตัวลงมา
ทำให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่กำลังปฏิบัติหน้าที่วิ่งหนีตายกัน
เหตุการณ์นี้ส่งผลให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเสียชีวิตทันทีหนึ่งนายนะคะ
และยังติดค้างในซากอาคารอีกจำนวนนึงค่ะ
ครับปฏิบัติการก็มาถึงในช่วงสายนะครับ
ปฏิบัติการในการช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ภายใต้ซากอาคารที่ถล่มลงมานะครับ
ทางช่วงสายศูนย์วิทยุร่มไซ
ฝ่ายสื่อสารสมาคมอาสาสมัครบรรเทาสารภัยประเทศไทย
ก็มีรายงานออกมานะครับว่าเหตุอาคารถล่มนี้
มีอาสาสมัครของสมาคมอาสาสมัครบรรเทาสารภัยเสียชีวิต ห้า รายนะครับ
แล้วก็ยังมีผู้พักอาศัยในอาคารเสียชีวิตขณะเพลิงไหม้หนึ่งรายนะครับ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่นะฮะได้มีการสอบสวนนายพลกฤษเหลือพิสุทธิกุลนะครับ
อายุสี่สิบหกปีซึ่งเป็นพนักงานที่พักอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้

เป็นบริษัทของนายอดีศรซึ่งนายอดีศรเดินทางไปท่องเที่ยวญี่ปุ่น
ตั้งแต่ช่วงก่อนโควิดระบาดยังกลับไทยไม่ได้นะฮะ
ก่อนเกิดเหตุมีคนพักอาศัยอยู่ที่นี่แปดคน
ชั้นสอง สี่คนแล้วก็ชั้นสาม สี่คนนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกไปรวมทั้งสิ้นมีแปดคน
สามารถที่จะช่วยออกมาได้เจ็ดคนนะครับ
ส่วนคนที่เสียชีวิตซึ่งเป็นพนักงานของบริษัท
ก็คือนายเกียรติแพทเตอร์สันอายุ สามสิบห้า ปีเป็นเลขาของเจ้าของบ้านนะครับส่วนเรื่องของอาสากู้ภัยเนี่ยนะฮะที่มีอยู่ด้วยกันห้ารายที่เสียชีวิตอยู่ในซากปรักหักพังนี้นะครับก็ถือว่าเป็นข้อ
สื่อสารของสมาคมอาสาสมัครบรรเทาสาภัยประเทศไทยนะครับ
ขณะที่รองผู้มนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาภัย
กรุงเทพมหานครนะครับนายธีรยุทธ์ภูมิศักดิ์นะฮะขออภัยภูมิพักษ์นะครับ
ก็ระบุว่าเจ้าหน้าที่กำลังเร่งดำเนินการช่วยเหลือ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ติดอยู่ภายในอาคาร
เบื้องต้นนะฮะได้รับแจ้งว่าขณะเกิดเหตุ
คือมีกู้ภัยเข้าไปทำงานอยู่ภายในอาคาร
ที่ยังไม่ถล่มนะยี่สิบรายนะครับ

ก็ทยอยให้ความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่กู้ภัยออกมาได้บางส่วน
คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ในการช่วยเหลือเจ้าหน้าที่
ที่ติดอยู่ภายในและมีสัญญาณชีพ
ยังพอจะส่งเสียงมาขอความช่วยเหลือได้
จนกระทั่งกู้ภัยคนอื่นสามารถเข้าไปช่วยเหลือได้นะฮะ
อันนี้เป็นวินาทีชีวิตจริงนะครับ
กู้ภัยที่ติดอยู่ข้างใต้ยังพอที่จะส่งสัญญาณออกมาได้
ว่าตัวเองยังมีความรู้สึกยังมีชีวิตอยู่
เพราะว่าเพื่อนกู้ภัยบอกให้กำมือหน่อยกำมือหน่อยนะครับ
กลุ่มของเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่กำลังให้ความช่วยเหลือต่างก็ดีใจ
เพราะว่าเพื่อนยังมีชีวิตอยู่ด้านล่าง

ว่าจะสามารถช่วยเหลือคนที่ยังมีชีวิตอยู่ออกมาได้อย่างไร

คือใช้เครื่องมือหนักก็ยังไม่ได้
จะใช้เครนในการยกเศษปูนด้านบนก็ยังเป็นไปไม่ได้เลย
เพราะว่ากลัวว่ามันจะถล่มลงไปอีกแล้วไปทับร่าง
ก็ต้องค่อยรื้อปูนจากด้านหน้าจากด้านข้าง

จนสามารถค่อยช่วยเหลือกู้ภัยที่ยังมีชีวิตออกมาได้บ้างนะครับ
ขณะที่เพจมนุษย์กู้ภัยก็โพสต์ไว้เหมือนกันนะคุณนะ
เขาก็ไว้อะไรให้กับผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
แล้วก็ระบุว่าในนามแอดมินเพจมนุษย์กู้ภัย
ขอแสดงความเสียใจกับวงการดับเพลิงบรรเทาสาธารณภัย

ถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ส่วนนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ
ได้เปิดเผยนะคะว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

และแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิต
และแสดงความเสียใจต่ออาสาสมัครป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ที่เสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
ก็ขอชื่นชมนะคะในความมุ่งมั่นการเสียสละทำงานเพื่อประชาชน
ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิต
และส่งกำลังใจให้กับผู้ที่ต้องปฏิบัติงานทุกคน
ให้ปฏิบัติงานด้วยความระมัดระวังสูงสุดนะคะ
นายกรัฐมนตรียังกำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ให้ดูแลครอบครัวผู้เสียชีวิตเป็นกรณีพิเศษ

โดยการสูญเสียเจ้าหน้าที่ในระหว่างที่ปฏิบัติงาน
ถือว่าเป็นการสูญเสียที่สำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะ
คุณผู้ชมฮะสรุปในเบื้องต้นกันก่อนนะครับ
ว่าคนที่พักอาศัยอยู่ภายในบ้านแห่งนี้นะฮะ
ก็แปดคนก็ช่วยออกมาได้เจ็ดคน
แล้วก็มีผู้พักอาศัยเสียชีวิตในบ้านหนึ่งคน

ในส่วนของเจ้าหน้าที่ก็อิงข้อมูล

ก็บอกว่ามีเจ้าหน้าที่เข้าไปติดอยู่ภายในห้าคน

นำร่างออกมาได้หนึ่งศพนะฮะ

มีกี่คนกันแน่จะช่วยเหลือกันยังไงต่อนะครับ
ทีนี้ก็ไปดูบรรยากาศล่าสุดเลย
สดที่หมู่บ้านกฤษฎานครสามสิบ
เพราะว่าผู้สื่อข่าวของเราเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นั่นนะครับ
ติดตามได้จากคุณคารินกะมุดโยธิน
มีรายงานสดเข้ามาจากหมู่บ้านกิจสดานครสามสิบ

สำหรับความคืบหน้าล่าสุดในตอนนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่กำลังระดมสรรพกำลังนะครับ
ด้วยการใช้เครื่องจักรหนักนะครับและอุปกรณ์ตัดทางนะครับ

ซึ่งตอนนี้นะครับได้มีการนำสุนัขดมกลิ่นนะครับ
เข้ามาช่วยในการค้นหาผู้รอดชีวิต
และผู้ที่ยังติดอยู่ภายในซากบ้านสามชั้นที่ถล่มลงมานะครับ
โดยตอนนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ทั้งกู้ภัยทั้งปเต็กตึงและร่วมกระตันยูนะครับ

ซึ่งจะเห็นได้ว่าภายในนะครับก็ยังคงมีควันไฟและความร้อนนะครับ

ซึ่งเมื่อตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะครับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ
เปิดเผยว่าอุปสรรคในการทำงานในครั้งนี้นะครับ
คือความร้อนที่ยังคงมีอยู่และไม่สามารถใช้เครื่องมือขนาดใหญ่เนี่ย
เข้าไปกู้ซากภายในตัวบ้านได้นะครับ
ประกอบกับกำลังเจ้าหน้าที่นะครับก็ต้องมีทักษะในด้านนี้อย่างมากนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามครับในวันนี้ก็จะพยายามอย่างเต็มที่นะครับ
ในการนำร่างผู้เสียชีวิตที่ติดค้างอยู่ออกมา

ต้องมีการตรวจสอบนะครับว่าผู้ที่ติดค้างอยู่ภายในอาคาร

และส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่ร่วมกันทำงานในครั้งนี้ครับ
เขาไปช่วยนะ พวกในพวก อาสาช่วงนี้
พวกคนยี่สิบเจ็ดเนี่ยเขาที่ที่ยังติดอยู่เนี่ยคนยี่สิบเจ็ด เขา ออกมาไม่ทัน
ตอนนี้ขณะประกาศประกาศให้ออกมาว่า
ด้านนายธเนศวีรศิรินายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
ในพระบรมราชุปธรรมนะครับที่ได้ลงพื้นที่
ตรวจสอบเหตุเพลิงไหม้และตึกถล่มภายในหมู่บ้านกฤษฎานครสามสิบเอ็ดนะครับ
กล่าวว่าต้องตรวจสอบจุดที่โครงสร้างเนี่ยมีความเสถียรมากที่สุด
และส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบบริเวณจุดนั้นและช่วยเหลือ
ผู้ที่ติดอยู่ภายในออกมานะครับแต่จากการคาดการณ์ขณะนี้นะครับ
คาดว่ามีการตรวจสอบพบสัญญาณชีพอยู่หนึ่งจุด
ฉะนั้นเพื่อเป็นการยืนยันจะต้องเจาะลงไปในจุดนั้นนะครับ
แต่นายธเนธยอมรับว่าการช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ภายในนะครับ
เป็นด้วยความยากลำบากครับเนื่องจากอาคารมีหลายชั้น
และมีการทับถมกันลงมาจึงไม่ทราบว่าผู้ที่ติดอยู่ภายในเนี่ย
อยู่ตรงจุดใดนะครับและไม่สามารถส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปได้ถูกจุด
ซึ่งแนวทางที่น่าจะเป็นไปได้คือการส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปจากด้านบนนะครับ
เพราะด้านหลังถึงแม้จะเข้าไปได้นะครับแต่ยังมีเพลิงลุกไหม้
และมีควันไฟโพยพุ่งอยู่นะครับและเมื่อเพลิงสงบแล้ว
จะต้องทำการเจาะแบบเบาเท่านั้นเพราะเกรงว่าโครงสร้างจะได้รับแรงสั่นสะเทือน
จนเสียหายและเกิดเหตุซ้ำซ้อนขึ้นมาอีกครับ
มีความยากลำบากแน่นอนนะครับเพราะว่ายิ่ง อยู่ข้างล่าง
ซึ่งเป็น ถ้าเราเปรียบเทียบกับในสมัยอดีตที่เคยเกิดนะครับอย่างแถวคลองหกอย่างเงี้ยนะครับ
เราก็จะพบว่าความยากลำบากพอกันเพราะว่าเนื่องจากว่าจำนวนชั้นที่ทับกันเนี่ยหลายชั้น
แม้จำนวนชั้นจะน้อยกว่าแต่เรายังไม่ทราบว่าเขาอยู่ตรงไหนตรงนี้จะต้องเจาะยังไงจะเข้ายังไง
จุดเหล่านี้ทาง พวกเราจะประชุมกันในทางวิศวกรรมด้วย
การเจาะที่ดีที่สุดคือการเจาะจากด้านบนลงไปจากการเจาะนี่จะต้องเจาะแบบเบาไม่ใช่เจาะแบบกระแทกนะครับ
รวมถึงโครงสร้างจะต้องไม่รับความสั่นสะเทือนจนกระทั่งเกิดการขยับตัวซ้ำ
อันนี้อันนี้เรามองไว้แล้วนะครับแล้วก็เจาะไม่รูรูไม่ใหญ่
เพื่อสอดกล้องลงไปเพื่อยืนยันสัญญาณชีพนั้นว่าชัดเจนไหมยังมีอยู่ไหม
สำหรับรายงานล่าสุดนะครับพบผู้เสียชีวิตทั้งหมดสี่รายนะครับ
แบ่งเป็นอาสาสมัครสามรายและผู้พักอาศัยอยู่ภายในบ้านหนึ่งรายนะครับ
นำร่างผู้เสียชีวิตออกมาได้แล้วหนึ่งรายนะครับเป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครนะครับ
และยังติดอยู่ภายในอีกโดยถูกคานทับไว้ยังไม่สามารถลำเลียงศพออกมาได้
เนื่องจากเกรงว่าจะทำให้โครงสร้างได้รับความกระทบกระเทือนนะครับ
ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บตามข้อมูลที่ปภรายงานนะครับ
คือเจ้าหน้าที่อาสาห้ารายนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วครับ
ทั้งนี้นะครับที่ผมกล่าวไปเบื้องต้นนะครับมีการตรวจสอบพบสัญญาณชีพนะครับ
เจ้าที่จึงต้องเร่งนะครับที่จะช่วยเหลือเพราะเกรงว่าหากล่าช้านะครับ
จะทำให้การช่วยเหลือหรืออาจเกิดผู้เสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับสาเหตุของเพลิงไหม้ในครั้งนี้นะครับ
อยู่ระหว่างการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งครับหากมีความคืบหน้าเดี๋ยวผมจะรายงานเข้าไปในห้องส่งอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณนะฮะทีมข่าวของเราเกาะติดอย่างใกล้ชิดนะครับ
ก็ สรุปกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อสักครู่นี้นะฮะก็ในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่ติดอยู่นะครับ
ก็มีการตรวจสอบสัญญาณชีพจริงเนี่ยตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาช่วงสายสักประมาณสิบโมงนะฮะ
พบว่ามีสัญญาณชีพอยู่สองคน นะฮะก็น่าจะช่วยออกมาได้ละหนึ่งคนตอนสิบโมงเช้านะครับ
และทีนี้ฮะตัวคนรอดชีวิตออกมาและถูกช่วยเหลือเขาให้ข้อมูลแบบนี้
บอกว่ามีเพื่อนเขาอีกคนน่าจะห่างไปประมาณอีกห้าเก้า
อันนี้ก็คือเหมือนเป็นเป็นศัพท์เทคนิคของทางกู้ชีพเขานะนับออกไปอีกห้าก้าว
มีเพื่อนเขาอีกคนน่าจะติดอยู่ตรงนั้นและคนนี้แหละครับที่น่าจะยังมีสัญญาณชีพอยู่
แล้วก็อย่างที่คุณคารินรายงานไปว่าคนคนนี้ทางเจ้าหน้าที่ด้านนอก
กำลังพยายามวางแผนในการช่วยเหลือบุคคลที่ยังมีสัญญาณชีพคนนี้ออกมาให้ได้
ค่ะก็อย่างที่บอกด้วยนะคะว่าคือเขาต้องดูเรื่องโครงสร้างต่างด้วย
จะเจาะลงไปตรงจุดไหนต้องดูให้แน่ชัดว่าเป็นจุดที่จะสามารถช่วยคนออกมาได้
อย่างนั้นเนี่ยถ้าไปทำให้โครงสร้างมันมีการสั่นคลอนอีก
แล้วมันถล่มซ้ำทีนี้โอกาสรอดจะยิ่งน้อยลง
กับเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญคือทางปพเขาส่งหน่วยยูซ่านะคุณ
ก็เป็นหน่วยค้นหาและกู้ภัยในเขตเมืองเชี่ยวชาญ
เฉพาะทางกับการเผชิญเหตุแล้วก็ช่วยเหลือกรณีอาคารถล่มเนี่ย
มีอยู่สิบนาย วางแผนเต็มที่อยู่เหมือนกันนะครับ

เดี๋ยวเรารายงานให้ทราบตลอดทั้งข่าวนะฮะ
ต้องติดตามดูด้วยเพราะว่าไทยเนี่ยต้องบอกว่า
เหตุการณ์อาคารถล่มเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย
เพราะว่าเราไม่ได้มีแผ่นดินไหวเหมือนกับประเทศอื่น

เพราะฉะนั้นให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานด้วยนะคะ